พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะคะ
ที่ฉันอ่านข่าวบ่อยแล้วเจออุบัติเหตุลักษณะนี้บ่อย
เวลาที่เราติดไฟแดงแล้วพอไฟเขียวเนี่ยจะยังไม่ค่อยกล้าออกรถ

มันมีหลายกรณีที่พอไฟเขียวปุ๊บแล้วออกเลยเนี่ย
คืออีกฝ่ายนึงอาจจะฝ่าไฟแดงมา
แล้วก็ชนได้อย่างกรณีนี้เหมือนกันที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรี
สาวโรงงานอายุ สามสิบเอ็ด ปีเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงาน

แต่พอสัญญาณไฟเขียวนี่ไงคะเธอพุ่งออกไปเลย
ปรากฏว่ารถกระบะขับฝ่าไฟแดงมาด้วยความเร็ว
ก็เลยชนล้อหน้าของจักรยานยนต์อย่างแรง
ทำให้ร่างของเธอกระเด็นไปกระแทกกับพื้น
แต่แทนที่คนขับรถกระบะจะลงมาช่วย

แล้วกล้องวงจรปิดมันบันทึกภาพเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ไว้ได้อะค่ะ
ก็จะเห็นเลยว่ามีรถจักรยานยนต์หลายคันจอดติดไฟแดง
หลังจากสัญญาณไฟเขียวทุกคนก็ขับออกไปแต่ว่า
คือสาวโรงงานคนนี้ขับออกไปก่อนเนี่ย
ก็เลยโดนรถกระบะพุ่งชนล้อหน้า
แล้วทำให้คนขับขี่เนี่ยกระเด็นไปกระแทกกับพื้นถนน

กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้คือหลบหนีไปเลย
เหตุการณ์นี้นะคะเพิ่งเกิดขึ้นช่วงเช้าวานนี้เอง
จุดเกิดเหตุอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงพานทองสะพาน
ตำบลพันทองอำเภอพันทองที่จังหวัดชนบุรี
แต่ยังดีที่สาวโรงงานคนนี้ไม่บาดเจ็บมากนักนะคะ
นางสาวนภาพรเหมือนพงศ์อายุสามสิบเอ็ดปี

ก่อนเกิดเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์จากบ้านที่ตำบลกุฎโง

จะไปทำงานที่โรงงานที่อำเภอพานทอง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุก็จอดติดไฟแดงอยู่
พร้อมกับรถคันอื่นแต่รถเธออยู่ด้านหน้า
พอสัญญาณไฟเขียวก็เลยเร่งเครื่องออก
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนที่บรรทุกของมาเต็มท้ายรถด้วย
ฝ่าไฟแดงมุ่งหน้าอำเภอบ้านบึงด้วยความเร็ว
ทำให้เนี่ยแหละค่ะพุ่งชนรถของเธอเลย
แต่ปรากฏชนแล้วหนีไม่ลงมาช่วยเหลือเลยนะคะ

เขาบอกว่ากระดูกไม่หักไม่แตกค่ะ
แต่แค่ว่าน่าจะเป็นที่กล้ามเนื้อเรา

เขาไม่บอกค่ะเขาให้ใบรับรองแพทย์มาวันเดียวค่ะ
แต่ทางหัวหน้าเขาก็ให้หยุดหลายวันค่ะ

ปวดค่ะปวดหลังมากกว่า
ก็ พยายามแบบ

เหมือนเราระวังสุดแล้วอะแต่ก็ยังเกิด
ถ้าเมื่อเช้านี้เราไม่อยู่แล้วเนี่ย

อีกคนนึงคนเล็กเจ็ดเดือนเองค่ะ
แต่ครั้งแรกนี้ล้มนี่ก็คิดถึงลูกเลย
ใช่เขาบอกไม่รอดแน่หนู

รีบกระดกหัวขึ้นเลยว่าเราลุกได้ไหม

เราลุกได้เราไม่เป็นไร

จะทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะนางสาวนภาพรเนี่ยบอกว่า
นำคลิปนี้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.พานทอง
เพื่อจะเร่งติดตามตัวคนขับรถกระบะ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ